ที่จังหวัดสุราธานีเขาฮือฮาเลยทีเดียวก็บอกว่า
พบรอยปริศนาลักษณะคล้ายกับรอยเท้าคนอยู่บนหินภูเขา
ชาวบ้านก็เชื่อนะครับว่าเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ

นี่ตามภาพที่เห็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ

ซึ่งร่องรอยที่ว่านี้ครับถูกพบบนหินภูเขาพรุชิง
หมู่ที่หนึ่งตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
ก็มีความลึกประมาณสามนิ้วกว้างสี่ถึงห้านิ้ว
ยาว สิบถึงสิบสอง นิ้วนะครับ

แต่ก็เป็นสิ่งที่ฮือฮาที่พบเจอกัน
เพราะว่าเชื่อว่าไม่ได้เกิดจากตามธรรมชาติแน่นะครับ

ซึ่งนายสถาพรสาริพัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองศกเล่าว่า
เมื่อไม่นานมานี้ครับชาวบ้านได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติคลองพนมนะครับ
เข้าไปสำรวจพื้นที่ป่าต้นน้ำเพื่อที่จะทำให้เป็นแหล่งป่าต้นน้ำชุมชน

ซึ่งขณะร่วมกันสำรวจบริเวณหน้าผาเขาพรุชิง
ปรากฏว่าพบรอยเท้าลักษณะดังกล่าวซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ
จากนั้นครับก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบว่าเป็นรอยพระพุทธบาทหรือไม่
ซึ่งหากเป็นรอยพระพุทธบาทจริงก็เตรียมจะประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทำให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้สักการะบูชานั่นเอง
รวมถึงจะพัฒนานะครับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติป่าต้นน้ำเขาพรุชิง
ตลอดเส้นทางที่เข้าเลยก็จะพบว่าวิถีของชาวบ้านเป็นชาวสวนยางพารา
ก็จะผ่านธรรมชาติริมภูเขาด้วยหน้าผาที่มีสีขาวสะอาด
นะครับแล้วก็มีหินย้อยรูปร่างต่าง
และจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของป่าและภูเขาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว

รวมถึงแท่งหินรูปทรงคล้ายกลีบดอกบัว
ซึ่งด้านบนนั้นมีรอยคล้ายรอยพระพุทธบาทประทับอยู่อีกด้วย
นี่เป็นกิมมิกต่างที่ถ้าหากไปเที่ยวที่นั่นแล้วก็จะได้เจอ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ

รอศึกษาดูก่อนนะคะว่าจะใช่รอยพุทธบาทจริงหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งแห่งที่ประชาชนไปกันเยอะมากก็คือเขาคิดชะกูดจังหวัดจันทบุรี
ไปสการะรอยพระพุทธบาทนั่นเองนะคะ